สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้ช่วงเช้าที่กรุงเทพมหานคร
เอ๊ะมันยังไงทำไมไม่มีฝนตกโปรยปลายลงมาเหมือนสองคืนก่อน
หรือว่าฝนจะหายไป
อย่าเข้าใจผิดนะคะเขาพักแป๊บนึง
คำว่าแป๊บนี่คือไม่ใช่วันด้วยนะเป็นรายชั่วโมงนะคะ

จะได้รู้ว่าวันนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไร
ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบหกนาทีจะหกโมงเช้าอยู่แล้ว
กลุ่มฝนดีดจากเมื่อวานเล็กน้อยค่ะ
เมื่อวานนี้อยู่แถวกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออก

เป็นช่วงรอยต่อภาคกลางและภาคอีสาน
ตรงนั้นน่าจะเป็นเพชรชบูรณ์นครราชศรีมาและขอนแก่น
เช้านี้มีฝนตกลงมานะคะ
ปัจจัยที่ทำให้กลุ่มฝนเขาดีดขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ
ถอยห่างจากกรุงเทพไปนิดนึงคือร่องฝน
วันนี้ร่องฝนนะคะจะเห็นว่าขึ้นไปอยู่แถวตอนบนของประเทศ
แถวอ๋อขยับไปนิดเดียวค่ะไม่ถึงกับภาคเหนือนะคะ
แต่ขยับขึ้นจากเมื่อวาน

แต่วันนี้ขยับขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ
ลักษณะแบบนี้นี่แหละถึงทำให้ฝนห่างออกจากกรุงเทพไปนิดนึง
แต่ภาคใต้ และภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานคร
จะมีฝนช่วงบ่ายเกิดจากปัจจัยอะไร
เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ยังคงทำงานมีกำลังแรง
พัดพาเอาความชื้นพัดพาเอากลุ่มฝนเข้าไปภาคใต้
วันนี้ยังคงฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนช่วงเวลาไหนบ้างที่ฝนตก
ตอนช่วงเช้าก็มีเล็กน้อยนะ
อย่างที่บอกไปรอยต่อภาคอีสานและภาคกลางค่ะ
ชรบูรณ์ นครราชศรีมาและขอนแก่น

ไม่ใช่ค่ะช่วงบ่ายมาอีกแล้วมาแบบ

มาเยอะเลยนะภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออก
และภาคใต้ ฝนจะกลับมาตกช่วงบ่าย
และหลังจากนั้นกรุงเทพและปริมณฑล
ฝนสร้างความรำคาญไปได้เรื่อยค่ะ
เพราะว่าตกตั้งแต่ช่วงคนกลับบ้าน
ทุ่มจนถึงสี่ทุ่มค่ะลากยาวไปเลย
วันนี้เตรียมความพร้อมเตรียมเส้นทางเตรียมร่างกาย
ส่วนเรื่องของคลื่นสูงเหมือนเดิมเลย
ใครจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์ห้ามก่อนนะคะ
โดยเฉพาะทะเลอันดามันเห็นไหมคลื่นสูงเลย

ส่วนอ่าวไทยสูงเหมือนกัน
เน้นทางตอนบนนะคะ

ช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งก่อนนะ
ส่วนสถานการณ์น้ำทั่วไปค่ะภาคอื่น

ภาค ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
ภาคอีสานตอนล่างที่ฝนตกต่อเนื่อง
บอกว่าไม่ไหวแล้ว

ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรหลากเข้าท่วมนาข้าว
หน้าผืนนี้เจ้าของเขาบอกว่าข้าวกำลังออกรวง
ไม่ไหวค่ะรอให้แก่แล้วไปเก็บไปเกี่ยวไม่ไหว
วักมือเรียกเพื่อนบ้านเลยมาช่วยลงแขกแน่
มาซอยลงแขกแน่มาซอยเกี่ยวเข่าแน่
เขาสิตายเบิร์ตแล้ว ขอให้ได้นิดนึงก็ยังดี
แม้ว่ายังไม่ทันจะเก็บเกี่ยวได้นะคะแต่เขาบอกว่าเกี่ยวแบบนี้
แล้วเอาไปตากแดดไว้ก็ยังจะพอใช้ได้ดีกว่าเจ๊งไปหมดนะคะ
อีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ พระนครศรีอยุธยาจุดพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
ฝนตกอีกแล้วเมื่อวานบ่ายถึงค่ำเลยค่ะ
น้ำขังตามสถานที่ต่างโดยเฉพาะโบราณสถาน
สูงประมาณสิบเซนติเมตรที่วัดพระนอน
นักท่องเที่ยวเขาบอกตั้งใจมาแล้วจะมากราบพระโอ้ยสิบเซนติเมตรไม่เป็นไร
ลุยน้ำเข้าไปกราบไหว้พระขอพรกันไปเลยค่ะส่วนหมู่บ้านต่างต่าง
น้ำท่วมขังตามท้องถนนชาวบ้านก็ต้องถอดรองเท้า
เดินลุยน้ำเข้าบ้าน